คุณผู้ชมคะเรื่องหนึ่งเนี่ยเราเคยนำเสนอไป
กรณีเป็นมิจฉาชีพไปก่อเหตุตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
คือไปขโมยลอตเตอรี่ของคนขายลอตเตอรี่ที่เป็นผู้พิการทางสายตา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมขโมยไปในสี่ร้อยห้าสิบใบ
ทีนี้มันมีความคืบหน้าล่าสุดมาด้วยเพราะอะไร
คนที่ขโมยเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์เก่าที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราก็นำเสนอข่าวไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนายเทวาปะนาเสนะคะ
ที่เป็นคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยตัวนายเทวาที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสนสุธิศาล
เพราะว่าโดนขโมยลอตเตอรี่ไปสี่ร้อยห้าสิบใบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาปีที่แล้ว
ทีนี้ความคืบหน้าของเรื่องนี้ตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าเนี่ย
รวบตัวคนที่ก่อเหตุได้แล้ว
คนที่ก่อเหตุคือนางสาวสุมาลีเมืองปลื้มอายุห้าสิบเจ็ดปี
จับกลุ่มตัวเธอได้ที่อพาร์ทเมนต์บ้านซอยห้าหมู่เก้า
ที่อำเภอปรากเก็ตจังหวัดนนทบุรี
มีของกลางเป็นเสื้อคลุมสีดำกางเกงสามส่วนสีครีม
รองเท้าที่สวมใส่ในวันที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งนะ
จากสายลับว่าตัวผู้ต้องหาคนนี้หลบหนีไปอยู่ที่อพาร์ทเมนต์นี้
ตำรวจเขารู้เขาก็เลยมีการวางแผนเพื่อตามไปจับกลุ่ม
พอจับกลุ่มตัวนางสาวสุมาลีมาได้ก็ให้การรับสารภาพนะคะ
เธอบอกแบบนี้ที่ทำไปเนี่ย
เป็นเพราะว่าไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็มีลูก
มีลูกชายอยู่เนี่ยต้องดูแลเลิกกับแฟนไปนานแล้ว
ก็เลยต้องการเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
แล้วบางส่วนก็เอาไปขายตัดราคา
พอได้เงินก็เอาเงินไปซื้อของใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
ขายตัดราคาคือขาย หกสิบ บาท เจ็ดสิบ บาทนะ ตัดราคาพ่อค้าซะงั้น
แล้วก็จริงแล้วตำรวจเขามีคลิปวงจรปิด
เห็นชัดเจนเลยนะพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะครับ

คือเขาไปที่แผงลอตเตอรี่ของชายพิการตาบอด
หลังจากนั้นนะครับเขาก็นี่แกล้งทำเป็นเลือกหาลอตเตอรี่
ตามเลขของเขานะครับแล้วทีนี้ฮะมือขวาเห็นไหมฮะ
จริงมันจะมีคลิปนะมือขวาทำเป็นเลือกลอตเตอรี่
แล้วก็ส่งให้พ่อค้าพ่อค้าก็รับลอตเตอรี่จากเขา
แต่ขณะที่มือซ้ายของเขาก็แอบดึงลอตเตอรี่อื่นอีก
ซ่อนไว้กับกองเงินที่เขาถือหยิบจับแบบนี้
ข้างหนึ่งส่งให้พ่อค้าข้างหนึ่งเก็บไว้
เพราะว่าพ่อค้าผู้พิการทางสายตาคือเขาไม่เห็นหรอก
เขาก็คิดว่านี่เป็นลูกค้าที่มาซื้อก็หยิบลอตเตอรี่อันนั้นมา
พอหยิบไปหยิบมาโอ้โหแกล้งส่งให้พ่อค้าเท่านี้
แต่ว่าหยิบอยู่ในมือยัดใส่กระเป๋าตัวเองเยอะไปหมดเลย
ใช่นี่คุณเขาบอกว่าที่เขาก่อเหตุ
เขาก่อเหตุแค่ในพื้นที่ของรถไฟฟ้าใต้ดินห้วยขวางกับที่แยกบางนา
บอกแบบนี้นะที่อื่นตัวเธอไม่ทราบ
แต่พอไปดูข้อมูลนะคุณผู้ชมโอ้หลายที่ค่ะ

ที่ห้วยขวางสนพญาไทยแล้วนะ
ยังมีอนุสวรีสนลุมพินีแล้วก็มีแยกอโศก
รวมถึงพื้นที่สอนอบางนาก็รวมแล้วเนี่ย
ได้สลากินแบ่งไปโอ้ก็ประมาณห้าร้อยกว่าใบได้

อย่างที่บอกค่ะเอาไปขายตัดราคาแบบนี้
พอตำรวจควบคุมตัวได้แล้ว
มีของกลางด้วยก็ต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
สนสุธิศาลแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
พ่อค้าผู้เสียหายบอกเลยบอกว่าโอ้โหคนตาดีมีครบ
อวัยวะครบสามสิบสองทำไมไม่ทำมาหากิน
ทำไมต้องมาแบบว่ากันแกล้งเขาแบบนี้

เอาจริงต่อให้เจอพวกลอตเตอรี่ที่แบบเหลือไว้

ไปขายต่อไปทำอะไรไม่ได้นะคะ
แล้วก็ต้องสืบต่อนะฮะว่าเหตุอีกสองเหตุที่เขาไม่ยอมรับสาภาพ

ใช่แล้วก็ต้องให้ผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะ